ข้าวคืออาหารหลักของคนไทย
ประเทศไทยมีพื้นที่ปลูกข้าวคือทั่วทุกภาค
ตั้งแต่ที่ราบรุ่มจนถึงภูเขาสูง
ทำให้การปลูกข้าวแบ่งตามสภาพพื้นที่การปลูก

ปลูกตามที่สูงและไหล่เขา
ข้าวนาสวนเป็นข้าวที่ต้องการน้ำหล่อเลี้ยงมากและอยู่ในน้ำลึกได้ถึงหนึ่งเมตรมักใช้วิธีปักดำในการปลูก
ข้าวนาเมืองหรือเรียกกันว่าข้าวลอยเป็นพันธุ์ที่มีลำต้นยาวปลูกในบริเวณที่ลุ่มมากๆทนอยู่ในน้ำลึกได้เกินหนึ่งเมตร
ปลูกข้าวนาเมืองมักใช้วิธีหวาน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน